มีแค่ความสนุกสนานไม่ได้มีแค่ความสวยงามให้เห็น
แต่มันก็มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเหมือนกัน
ในบ้านหลังหนึ่งในบ้านนี้เขามีผ้าห่มแค่สามผืน
พ่ออยู่กับลูกพ่อเห็นว่าหนาวมาก
ให้ลูกเนี่ยห่มสองผืนตัวเองเนี่ยมีห่มแค่ผืนเดียว
ตื่นเช้ามาลูกไปปลุกพ่อไม่ตื่น
ตัวแข็งสุดท้ายเสียชีวิต

ตัวเองก็ยอมหนาวแล้วก็สุดท้ายก็ตายเลยนะมัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างจะน่าเสียใจนะฮะ
อยู่ที่พื้นที่สพบึงโขงหลงครับ
แพทย์แล้วก็ทางด้านของกู้ภัยเข้าไปชนสูตร
ที่บึงกาลนะฮะก็นายประสานโฮมทองอายุสามสิบแปดเองนะครับ
นอนเสียชีวิตในบ้านเลยนะฮะที่ตำบลโพหมาแข้งที่บ้านนาศาลนะ
ที่บ้านของผู้ตายมีผ้าห่มสามผืนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ไม่ได้แบบผ้าห่มนวมเหมือนบ้านคนในเมืองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ผ้าห่มแบบบางนะฮะนะครับ
มีสามผืนลูกสาวอายุแปดขวบหนาวมากพ่อให้ลูกไปสองผืน

เนี่ยผ้าห่มที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพ่อไม่ยอมตื่นครับ
เรียกญาติมาดูมาดูพ่อหนูหน่อยพ่อหนูไม่ตื่น

แล้วมือทั้งสองข้างคือกำแน่นแบบกำแบบเกร็งมาก
หนาวมากแล้วก็เสียชีวิตเลย
บอกว่าก็คงจะเป็นอากาศที่มันหนาวมากช่วงกลางคืน
ทำให้ร่างกายของผู้ตายเขาปรับสภาพไม่ทัน

เป็นพื้นปูนด้วยนะคะอากาศก็เลยเย็นแบบ
แล้วก็เอาผนังปูนมาเป็นอิดบล็อกก่อนเนอะก่อก่อก่อ
แล้วหน้าต่างก็ไม่มีดูสิฮะ
ลมมันก็เข้าตลอดเวลา หนาวมากแล้วผ้าห่มก็บางอย่างนี้ครับเอาไม่อยู่นะ

อีกหนึ่งพื้นที่นะคะภาคกลาง

บางทีแล้วเวลาหนาวอาจจะไม่หนาวเท่าไหร่
แต่บางคนถ้าเขาไม่มีผ้าห่มก็คือหนาวจริง
แล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นคล้ายกับที่บึงโขงหลงเลย
ก็คือที่ชัยนาธตำรวจสพสันคบุรี
ไปตรวจสอบเหตุผู้สูงอายุเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพัก
จุดนี้คือตำบลโพงามนะคะ

พบศพนางลอยหนูเถื่อนอายุเก้าสิบสองปี

ลูกสาวผู้ตายเล่าว่าปกติแม่นอนอยู่ชั้นล่าง
แต่ว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมา

เฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดองศาเจ็ดองศานี่หนาวมากนะคะลูก
ลูกก็พากันหาเสื้อกันหนาวมาให้
ถุงมือก็ใส่ให้ถุงเท้าก็ใส่ให้
แล้วก็ขอให้แม่ขึ้นไปนอนบนบ้าน
แต่ว่าอายุ เก้าสิบสอง ไงคะ ไม่สะดวกที่จะขึ้นไปนอนบนบ้าน
ก็เลยขอนอนอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเหมือนทุกวัน
กระทั่งตื่นเช้ามาลงมาดูแม่อ้าว
แม่เสียชีวิตไปแล้วค่ะก่อนหน้านี้มีรางสังหรณ์เหมือนกันนะคะ
บอกว่าผู้ตายเคยบอกกับหลานว่าปีใหม่นี้คงจะต้องไปแล้วนะ
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
ข้างล่างเป็นเขาเรียกว่าเป็นเถียงเป็นเตียงเนอะโล่ง
และลมมันก็พัดเข้าออกแบบนี้นะคะ
แพทย์ชนสูตรพลิกศพคาดว่าเสียชีวิตจากอากาศหนาวจัดนี่แหละค่ะ ครับ
ไปดูกันต่อเลยค่ะที่จังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสภ.คูเมืองเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีพระสงฆ์มรณภาพอยู่ที่ วัดโพสีธาราม
ในตำบลบ้านแพรอำเภอคูเมืองค่ะ
พอไปถึงก็พบที่ลานวัดเนี่ยพบศพพระครูสุทธิยานนปสุทธิ์
อายุ เจ็ดสิบหก ปีเจ้าอาวาสวัดโพศรีธารามนอนมรณภาพ
มือยังถือไม้กวาดอยู่แน่นเลยนะคะบริเวณจุดนี้
สอบถามรองเจ้าอาวาสวัดโพศรีธารามเล่าว่าปกติเจ้าอาวาสจะตื่นแต่เช้า

ทำไมไม่เห็นเจ้าอาวาสออกมาเตรียมตัวไปรับกิจนิมนต์

เห็นแต่เพียงกุญแจเสียบไว้ก็ตกใจ
ทีนี้พอหันไปเห็นนะคะเจ้าอาวาสนอนนิ่งอยู่ที่ลานวัด
ก็รู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นแน่
ปกติแล้วเจ้าอาวาสตื่นตีสี่ทุกวัน
เพื่อที่จะมากวาดลานวัด คาดว่าสภาพอากาศที่หนาวจัด
ก็เลยทำให้เจ้าอาวาสเนี่ยน็อกหมดสติล้มมรณภาพ
ขนาดกวาดลานวัดอยู่มือยังกำไม้กวาดอยู่แน่นเลยนะ
โหนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตือนคุณผู้ชมบ่อย
กับความเชื่อที่ว่าพอหนาวปุ๊บสดเหล้า ให้มันหายหนาว

มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับนะอันตรายถึงตายได้นะครับ

มีชายอายุหกสิบสองปีอยู่ห้องนี้ฮะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายจรรย์รันดาเวครับ

สอบส่วนผู้จัดการหอพักก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ที่นี่มานานสิบปีแล้ว
มักจะเป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ

จากผู้ตายจะเดินลงมาที่บริเวณหน้าหอพักข้างล่างเป็นประจำเพื่อไปดื่มเหล้า
แต่เมื่อวานไม่เห็นฮะสงสัยไปไหน
เคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบเลยงัดเข้าไปดู
สุดท้ายภาพที่เห็นคือนอนกอดขวดเหล้าเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ก็ชนสูตรแล้วคาดว่าเป็นการดื่มแล้วมากเกินไป
อากาศมันก็หนาวทำให้ร่างกายมันน็อกแล้วก็เสียชีวิต
แบบนี้ว่าอากาศหนาวอย่าดื่มเหล้าเพื่อคลายหนาวนะครับ
มันน็อกได้เพราะร่างกายข้างในมันจะร้อนมาก
แล้วก็สู้กับอากาศข้างนอกมันก็หนาวมากมันก็เลยแบบน็อกได้เหมือนกัน
ค่ะเอาระมัดระวังกันด้วยนะคะ